พาไปดูตรงที่มันเป็นฝ่ายน้ำล้นที่อุบล
ปรากฏว่ามันขาดมันแตกยาวประมาณสักห้าเมตรคุณผู้ชม

นี่ตรงจุดนี้นี่โอ้โหพอมองภาพอย่างนี้
ขับผ่านกันยังไง หักเป็นข้าวเกลียบเลยนะถนน
ใช่แล้วที่ดอมถามจะขับผ่านกันยังไงผ่านไม่ได้เลย ผ่านไม่ได้เลย โอ้
ไปยังไงมอเตอร์ไซค์ก็ยังไปไม่ได้คุณผู้ชม

แล้วน้ำมันก็ไหลไหลไปท่วมนาข้าวชาวบ้านเป็นร้อยไร่อะค่ะ
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสรรฝ่ายน้ำล้นแตกเสียหาย

ถนนลาดยางเชื่อมระหว่างพื้นที่บ้านโนนเค็ง
กับที่บ้านแต้เนี่ยนะคะที่ตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบ

น้ำกัดเซาะขาดในสักห้าเมตรได้

เพราะว่าอ่างเก็บน้ำหนองโศกใหญ่
ขนาดความจุอ่างสักประมาณห้าแสนลูกบาทเมตรเนี่ยมัน

แล้วน้ำก็เลยไหลทะลักล้นคลองส่งน้ำไปท่วมนาข้าวเป็นร้อยไร่
แล้วข้าวกำลังตั้งท้องอยู่เลยช่วงนี้

เขาต้องประสานขอสะพานเบลลี่
จากทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบหก
สำนักพัฒนาการภาคห้าเนี่ยเอามาทำเป็นสะพานชั่วคราวก่อน
อย่างน้อยชาวบ้านจะได้ผ่านเส้นทางตรงนี้ได้

ส่วนเรื่องของนาข้าวที่ตั้งท้องอยู่เป็นร้อยไร่

เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้เดี๋ยวต้องไปสำรวจ
แล้วก็เยียวยาช่วยเหลือเรื่องความเสียหายต่อไป

หมายเลขสองสามหนึ่งถนนเลี่ยงเมืองนั่นแหละค่ะ

นี่อยู่ห่างจากตรงแยกเจริญศรีมาได้สักสองร้อยเมตร

น้ำท่วมสูงแล้วบางจุดท่วมสูงประมาณครึ่งเมตร

เจ้าของรถเล็กเนี่ยบางทีต้องจอดทิ้งไว้เลย

จะเห็นสภาพน้ำเนี่ยชัดเลยนะ
ช่วงนี้รถสไลด์น่าจะได้ทำงานกันเยอะหน่อย
เพราะว่ารถที่ขับฝ่าไปก็เป็นแบบนี้